ตั้งแต่เดินทางกลับประเทศไทย
เข้าเรือนจำมีอาการป่วย
ออกจากโรงพยาบาลราชธรรมกลางดึก

ได้ข่าวว่ามีการทำหนังสือขอพระราชทาน

ซึ่งคนที่ยืนยันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะค่ะ

เอกสารการเขียนคำขอพระราชทาน
ภัยโทษของคุณทักษิณ

แต่ไม่ขอบอกรายละเอียดว่าใครเป็นคนเขียน

ซึ่งการขอพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้เนี่ย

ไม่ได้เกี่ยวกับโอกาสวันสำคัญใด

ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและระเบียบ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการ

ปกติแล้วเนี่ยคนที่ขอพระราชทานอภัยโทษ

จะบวชหากได้พ้นโทษไปแล้ว

ขณะนี้เป็นนักโทษได้เลื่อนชั้นเป็นชั้นดีเยี่ยม
ได้สอนหนังสือในเรือนจำ
ได้ทำงานตอนหลังมีเครดิต

เขาก็ให้เครดิตมีคะแนนอันนี้คือปัจจุบันอนาคตคือถ้าข้าพุทธเจ้าได้พ้นโทษไปแล้วจะไปทำคุณงามความดีอะไรต่ออะไรที่จะ
ก็ไปที่นั่นช่วงนี้ก็จะเป็นครอบครัวญาติมิตรคนสนิทใช่ไหมคะ
ต่อไปก็จะมีการเปิดให้คนนอกเข้าเยี่ยมได้ด้วย
ถ้าผมจะพอมีเครดิตอยู่บ้าง ก็จะยืนยันว่าอยู่จริง ออกจากเรือนจำกลุ่มพิเศษกรุงเทพมหานครจริง หลังจากเลือก
พักอยู่จนถึงเที่ยงคืน แล้วก็แกป่วยความดันแกขึ้นเกือบสองร้อย แล้วก็มีกินยาสลายลิ่มเลือด
เขาเขาแพ้อะไรสักอย่าง แล้วก็ภาษาอังกฤษเรียกว่า depress คือสลดหดหู่ใจ
คือถ้าพูดถึงเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษที่คุณทักษิณขอในวันนี้เนี่ย
ก็เหมือนที่อาจารย์วิศนุเคยบอกว่าจะแบ่งเป็นสองอย่าง
วันนี้คือการยื่นขอพระราชทานภัยโทษเป็นการส่วนตัว
ซึ่งถ้าขอแล้วยื่นไปแล้วเนี่ยภายในสองปีจะยื่นไม่ได้อีกนะฮะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ไม่ได้รับอนุมัติ
ไม่ว่าจะมีเรื่องกลับมาหรือไม่มีกลับมาอะไรยังไงก็ตามนะฮะ ค่ะ
ที่เหลือก็คือการพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไป

แล้วก็มีการลดหย่อนโทษตามวาระการต่างทั่วไปใช่ไหมฮะ
ก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกนะคะว่าขั้นตอนของการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
วันต้องโทษสูงสุดเดือนละไม่เกินห้าวัน
ระดับผู้ต้องขังจะแบ่งเป็นชั้นเยี่ยมชั้นดีมากชั้นดี
ชั้นกลางชั้นเลวแล้วก็ชั้นเลวมาก
นอกจากนี้ก็มีกรณีเรื่องของการป่วยหรือว่าอายุที่เกิน เจ็ดสิบ ปีด้วย
ส่วนการพักโทษต้องรับโทษไปแล้วหนึ่งในสามก่อน
และมีเงื่อนไขประกอบเช่นอายุสุขภาพอายุมากหรือป่วยหนักใกล้เสียชีวิต
ยกเว้นเงื่อนไขรับโทษหนึ่งในสามก็เป็นได้
และการอภัยโทษหมู่อันนี้ต้องรับโทษไปแล้วหนึ่งในสามเช่นเดียวกัน
ซึ่งจะลดโทษเท่าไหร่ขึ้นกับลักษณะความผิดที่กระทำ
โดยการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคล
สามารถทำเรื่องได้เลยตั้งแต่เข้าคุกวันแรกนะคะ

ยื่นแล้วเรียบร้อย ใช่ค่ะ ตามที่อาจารย์วิษณุบอกนะ